สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับหนึ่งปัญหาตอนนี้ที่เรายังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องก็คือสถานการณ์ภัยแล้งนั่นเองนะครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นจะขยายตัวเป็นวงกว้างแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อย
ถึงแม้ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
จะมีฝนโปรยปลายลงมาในบางส่วนนะครับ
แต่ปริมาณน้ำฝนที่เทลงมานั้นก็น้อยเกินกว่า
ที่จะกักเก็บไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภค
รวมถึงการเกษตรและที่สำคัญ

อากาศค่อนข้างแห้งครับความร้อนของ
แสงอาทิตย์ก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงในช่วงบ่ายที่สำคัญครับกระแส
พัดแรงในระยะนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับ
ที่ทำให้น้ำนั้นเกิดการระเหยได้เร็วมากขึ้นแน่นอนครับ
ป้องกันปัญหาดังกล่าวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
เพื่อที่จะทำให้น้ำที่กักเก็บอยู่ณขณะนี้ใช้ได้นานที่สุดในฤดูแรงนี้
วิธีป้องกันง่ายนะครับก็ควรที่จะปลูกพืชให้ร่มเงาแก่สัตว์นะครับ
เพื่อจะไม่ให้แดดเผาตลอดทั้งวัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแรงในช่วงที่มีลมแรงแบบนี้
ควรที่จะปลูกพืชรอบขอบสระนะครับเพื่อชะลอแรงลมที่จะพัดผ่านผิวน้ำ
ซึ่งก็จะทำให้อัตราการระเหยของน้ำนั้นลดลงแต่ถ้าหากมีการปลูกโรงเรือนบนสระเพื่อเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
วบคู่ไปกับการเลี้ยงปลาหลังคาของโรงเรือนก็จะช่วยป้องกันแสงแดดได้อีกส่วนหนึ่ง
อกจากน้ำที่เกิดจากการระเหยแล้วน้ำอีกหนึ่งส่วนที่จะลดลงอย่างต่อเนื่อง
ก็คือการซึมลงสู่ชั้นดินนั่นเอง
เพราะว่าช่องดินก็จะมีช่องว่างอยู่
ทำให้น้ำนั้นสามารถที่จะซึมลงไป

วิธีป้องกันก็คือการหว่านปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมัก
เพื่อช่วยทำให้พืชใต้น้ำนั้นเจริญเติบโต
พืชเหล่านี้นั้นตายลงไปก็จะถูกการทับถม
กลายเป็นสารอินซีวัตถุอุดรูช่องว่างระหว่างดินนั่นเองนะครับ
โดยในระยะนี้เองยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศ
ชื้นในอากาศนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ปัจจัยสำคัญก็เนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูง

ยังคงแผ่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในระยะนี้
ถึงแม้ว่าในระยะนี้จะเป็นกำลังปานกลางก็ตาม
แต่ก็ยังคงปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ภาพรวมสภาพอากาศในระยะ สองถึงสาม วันนี้
ยังคงเหนียวนำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนนั้น
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวในช่วงเช้านะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนั้น

มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่
จะมีการแผลลงมาปกกลุ่มประเทศไทยของเรา
กลุ่มในช่วงค่ำคืนของวันศุกร์เป็นต้นไปครับ
หลังจากนั้นก็จะแผลลงมาปกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
แรงสุดคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงค่ำคืนวันอาทิตย์ต่อเนื่องวันจันทร์นะครับ
คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน

ก่อนที่จะออกจากเมืองไทยของเราหลังวันพุธแน่นอนครับ
ช่วงแรกของการแผลลงมานั้นอาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้

เกษตรกรควรจะที่สำรองน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภค
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่เรานำมาย้ำเตือนกันในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ